แฟนกีฬาด้วยนะครับไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์การท่าเรือก็บุกไปเอาชนะเชียงใหม่
ยูไนเต็ดสองต่อศูนย์นะครับก็ขึ้นมาอยู่อันดับสองของตารางนะครับ
เป็นฟุตบอลไทยลีกนัดที่หกของลูกการนะครับ
เชียงใหม่ยูเนเต็ดอันดับสิบสี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนการท่าเรือ
เอฟซี อันดับห้านะครับครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับ
ประตูเนี่ยมาเกิดในครึ่งหลังนาทีที่หกสิบหกประกรณ์เปรมพักจ่ายให้
เนลซันโบริยายิงเข้าไปเป็นประตูที่ห้าของเขาในรูปการนี้
โกซุนกียิงให้การท่าเรือเป็นสองต่อศูนย์นะครับช่วงเวลาที่เหลือไม่มีทีมใด
มีเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนนขยับขึ้นมาล้างรองจากฝูงส่วนเชียงใหม่
แพ้เป็นเกมที่สามมีห้าแต้มเท่าเดิมนะครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ
นาทีที่สิบเจ็ดนะครับสุพรรณบุรีขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์

เจ้าบ้านนำก่อนครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสี่
จังหวะหลุดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ วิ่งเข้ามายิงสวยงามเหมือนกันนะครับ
จากนั้นเนี่ยกลายเป็นราชบุรีนะครับที่สร้างเกมบุกได้มากกว่า
แต่สุดท้ายแล้วก็ทั้งสองทีมก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มกันได้

ส่วนราชบุรีอยู่อันดับสิบสองมีห้าคะแนนนะครับ
ไปดูโปรแกรมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับ

ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น
เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงครับขนาด หกจุดห้า แมกนิจูดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดชิบะที่ระดับความลึก หกสิบ กิโลเมตรนะครับ